ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว

รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไป
ไม่ว่าการเวลาจะทำร้ายร่างกายให้ร่วงโรยแค่ไหน
แต่หัวใจนักสู้ก็ไม่ได้โรยราตามไปด้วย
และนี่คือเรื่องราวของครอบครัวนักสู้ที่มาบนเวทีแห่งนี้
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
ชีวิตผมทุกวันนี้ถึงจะทำงานยากลำบากเหนื่อยแค่ไหน
ผมก็ไม่คิดจะหยุดทำงานสักวันเลยครับ
เพราะว่าถ้าผมหยุดทำงานไม่มีงานทำ

แต่ก่อนผมก็ทำงานที่กรุงเทพกับยายนวลแฟนผม
ทำงานโรงงานพลาสติกครับ
ชีวิตตอนอยู่กรุงเทพก็พออยู่พอกิน

ต่อมายายนวลแฟนผม
ก็ชวนผมมาอยู่ที่บ้าน
อยู่กับตากับยายที่ร้อยเอ็ด

โรคประจำตัวก็มีปอดวรรณโรค

บางทีอาบน้ำบ้างไม่ได้อาบ

ก็ต้องหาให้แกทั้งวันอย่างนี้

หูแกก็ตึงพูดไม่ค่อยได้ยิน

ตะเคนตะเคนดังแบบว่าสุดๆหลอดเลย
ถ้าอย่างนั้นเขาไม่ยินพูดยังไงแกก็ฮึ
เข้มบ่ เข้มบ่ ฮะ บ่บ่
แกก็ไม่แข็งแรงไขข้อเสื่อมเดินไปไหนมาไหนก็ลำบาก
ตาเคียนกับยายจ่อยผมผมก็เป็นห่วงเหมือนกับพ่อแม่ผมจริงนะครับ

ผมกลับจากกรุงเทพมาอยู่ร้อยเอ็ดนี้ก็มีอาชีพทำนาทำไร่
แรกก็ทำนาตะเคนกับยายจอย
พอทั้งหลังมาผมว่ารายได้มันไม่พอใช้จ่าย
ผมก็เลยเช่านาเขาทำมั่ง
และอีกสักพักหนึ่งลูกสาวก็ตั้งท้อง

และแม่เขาก็ไปทำงานที่กรุงเทพ
ก็เลยให้ผมกับยายนวลเป็นคนดูแลหลาน
ตั้งแต่เกิดมาเขามีน้ำในสมองครับหัวเขาโต
ก็บอกว่าเป็นยังไงก็จะเลี้ยงเพราะว่ามีหลานคนเดียว
ตอนนี้น้องเติร์ดก็อยู่ได้มาฮอดเจ็ดขวบ
เดี๋ยวนี้ก็ยังดูแลเขาอยู่
ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำให้เขา
เซ็ตตัวหงหาทำกับข้าวทำทุกอย่างให้เขา
แต่ก่อนยายนวลก็ยังไปช่วยทำไล่ทำนา ทำงานได้
พอมีน้องเติร์ดและยายนวลไม่ได้ไปช่วยเพราะน้องเติร์ดช่วยตัวเองไม่ได้
ดูแลยายกับตาส่วนน้องเติร์ดก็ทิ้งเขาไปไหนไม่ได้
เพราะว่าต้องดูแลเขาใกล้ชิด
ทุกวันนี้ก็จะว่าผมเป็นเสาหลักก็ได้ครับ
ผมทำงานทุกวันเวลา ทำนาผมที่ผมเช่าเนี่ยก็ผมก็ทำคนเดียว
อย่างปีที่แล้วผมก็เช่าไปหกสิบห้าไร่ครับ
ไอ้ที่ผมทำคนเดียวก็คือประหยัดต้นทุนเยอะ
ถ้าไปจ้างเขาก็คนหนึ่งก็ขั้นต่ำก็วันละสามร้อย
มันก็หนักอยู่ครับแต่ผมเป็น ลูกชาวนามาแต่กำเนิด
ก็สู้ทำไปเรื่อยอย่างนี้ครับ
จากผมทำนาก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไปครับ

ถ้าหน้าทำนาก็รับจ้างตัดย่าตามคันนา
มีก่อสร้างก็ไปครับสมปูนก่ออิฐ เทพื้น ปูกระเบื้องอย่างนี้ครับ
วันไหนไม่มีงานก็มาสูบน้ำใส่ข้าวครับ
มาช่วงสองสามปีที่แล้วนี้อุทธกภัยมันเกิดขึ้นเรื่อย
น้ำท่วมทุกปี ทั้งค่าปุ๋ย ค่าเช่าเปอร์เซ็นต์เข้ามาไว้ก่อนหมด
ผมเป็นหนี้อยู่ตอนนี้ประมาณสามแสน
กุ้มใจที่สุดคือว่าหนี้สินเขาไม่รู้จะหามาจากที่ไหนมาให้เขา
ตอนหลังมาเราต้องตัดสินใจไปทำไร่มันหาเงินช่วยตาเอฟ
ตอนที่ไปปลูกมันที่นามันว่างมันเป็นหน้าแรงทำนาไม่ได้

เพราะว่าไม่มีอะไรทำอยู่แล้ว

เราก็ต้องเอาน้องเติร์ดไปปลูกด้วย

ก็ยังดีว่าไปปลูกมัน
ป้ายากับป้าวัยเข้าไปช่วย

ว่างก็ไปปลูกมันด้วยกัน
คนปลูก ก็ช่วยกันนะคะ
ปลูกมันฉันก็ต้องช่วยขุดดิน

ต้องช่วยกันเพราะน้องเตอร์ต้องอยู่คนเดียว

เพราะว่าเขาไปดูแลน้องเติ้ลให้ด้วยอย่างนี้
ก็ยังดีว่ามีคนมาดูแลน้องเติร์ด

สงสารเขา
ทุกวันนี้ก็เป็นห่วง

ส่วนปู่เคนกับ
ย่าจ่อยก็มาดู พอดูน้องโต๊ดแล้ว

สด อะ สดสด ตับบ่
จัง กินได้
นี่เฮ็ด นูดอกน้อยๆตักเอา
วันนี้ผมทำงานไม่อยาก

ถ้ามีงานทุกวัน

รายได้จะลดลง
ยังไงผมก็จะสู้

บ้าน ยายจะได้อยู่กับหลาน

จริงแล้วคุณ

ถ้าเกิดไม่มีโรคหูเข้ามาก็

อาชีพหลักก็ทำนาครับ

ที่นานมากก็ปลูกมันเทศครับ
แล้วมีงานให้ทำทุกวันไหมครับตา

จะมีอยู่สักเก้าวันสิบวันไงครับ
รายได้เป็นยังไงบ้างอะครับ
รายได้ก็รับจ้างทั่วไปก็
ขั้นต่ำก็วันละสามร้อยครับ

ยังมีตัวเล็กอีกคนนึง

เห็นบอกว่าลูกสาวเอาลูกมาฝากเอาไว้

ตั้งแต่แรกเกิดเลยครับ
จริงแล้วเนี่ยมันก็มีสาเหตุด้วยที่ไม่สามารถเอาน้องไปได้

น้องเป็นคนพิการเกิดมาก็ มีน้ำในสมอง

แล้วน้ำในสมองล่ะครับตาก็คือต้องเขาเจาะแล้ว
เจาะแล้วครับคุณหมอเขา ผ่าตัดใส่ท่อลงมาทำตรงกระเพาะฉี่นี่ครับ

แรกๆก็เดือนละครั้ง ตอนผ่าตัดใหม่ๆมาช่วงนี้ก็สามเดือนครั้งครับ
ไกลกันไหมจากบ้านเรากับโรงพยาบาลอะ
จากบ้านผมถึงโรงพยาบาลนี้ถ้าไปกลับก็ร่วมเจ็ดสิบกิโลได้ครับ
ถ้าหน้าแรงอย่างนี้ไม่มีฝนไม่มีอะไร
ผมขี่รถเครื่องมากับยาย มาจอดที่โรง เอาน้อง
พักโรงพักที่อำเภอศรีเนี่ย แล้วต่อรถสายทางประจำทางเราเนี่ย ครับ
ค่ารถก็คนละสามสิบบาทถึงหน้าโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
ค่าสามล้อก็สี่สิบบาท
ถ้าวันไหน

พออย่างนี้พาอุ้มหลานเดินไป
ตารู้สึกยังไงบ้างครับที่ลูกสาวเอาหลานมาฝากเอาไว้เนี่ย
คิดว่ามันเป็นภาระที่หนักหนาสำหรับครอบครัวเราไหมครับ
ผมว่าไม่เป็นภาระครับผมกลับดีใจครับ

เขาคุยกับเราสื่อสารกับเรารู้เรื่องไหมครับ

แต่ได้ยินเสียงตาเวลาตาเล่นด้วยเขาก็จะยิ้มหน่อยครับ
เขาก็มีอารมณ์ยิ้มมีความรู้สึกครับ
แล้วลูกสาว

บางเดือนก็ส่งให้พันสองพันอย่างเงี้ย

ก็เคยบอกลูกเหมือนกันว่าไม่ส่งไม่เป็นไร
ตายังแข็งแรงอย่างนี้สู้ได้

ผมก็หาอย่างไม่ท้ออย่างนี้ครับ
ยายยายนวลก็มีหน้าที่อยู่บ้าน

ดูแลน้องเติร์ดยายจอยกับตาเคน
ทำกับข้าวกับปลาซักผ้าซักผ่อน

แล้วนอกจากในเรื่องของงานบ้านแล้วอะ
ยายมีอาชีพอะไรเสริมไหม

เห็นบอกว่าช่วงกลางวันตาเป็นคนทำ

ปลูกมันบ้างทำนาไปดำนากลางคืน
ตีสามยายนวลออกได้หน้าไฟกับถังสีก็ไปแล้วค่ะ

ยายนอนแต่สองทุ่ม

หกทุ่มน้องเติร์ดตื่นกินนม

ก็ตื่นมาเสียมร้อนกินกาแฟแก้วหนึ่งยายนวลก็ออกต่อ
ยายถามหน่อยตอนนี้นะ
ยายอาจจะช่วยได้แบ่งเบาได้ภาระ
แต่ว่าจริงแล้วคนที่ทำงานหนักก็คือตา
วันนี้มีอะไรที่ยายอยากจะบอกกับตา
แล้วยายไม่ได้เคยได้พูดเลยไหมครับ
อยากจะบอกอะไรเชิญบอกเลยครับ

เพื่อหลานมีหลานคนเดียวนะตาเอ๊

ยังไงเขาก็เป็นพ่อเป็นแม่เรานะตา

ตาเอฟก็ต้องห่วงตัวเองมั่ง
ตายแล้วครับมีอะไรอยากจะบอกกับยายบ้าง
ก็ ทำทุกวันนี้ก็คือคำตอบแล้วครับ
มาก็บางทีก็มาหาปู่กับย่า

เวลาเขาไม่สบายเลยบางทีเรามาเจอ

ก็ดูแลเวลาขาด
ช่วยช่วยเหลือ

เวลาจะไปจะมาก็ลำบาก
ย่ากับปู่นี่ก็ต้องมาดูแล

จากเขาจะดูแลเด็กน้อยแล้วเนี่ยนะครับ
เขายังดูแลตาทวดและยายทวดด้วย

ตากับยายถือว่ามีบุญนะครับ
ที่แบบไม่ได้ถูกลูกหลานทอดทิ้ง
เหมือนกับหลายครอบครัวเลยอะ

ลูกหลานก็มาส่งมาแซวอยู่เพียงอยู่ไกล

คุณผู้ชมจ๋าจริงแล้วเราอยากคุยกับตานะ

ต้องมีคนแปลอีกทีนึงก็เดี๋ยวจะลำบากกันเนาะยายเนาะ

ตอนนี้ครอบครัวของเราเห็นบอกว่ามีหนี้สินด้วยเหรอครับ

เกิดแรกๆก็เกิดจาก
ไปรักษาหลานนี่แหละครับ แล้วก็กู้ยืมมาเช่านาทำนานี่ครับ
มัน สามปีล่าสุดเนี่ยอุทกภัยครับน้ำท่วม
มันต้นทุนก็เลยหายกำไรก็ไม่มี
แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตเนี่ยตาเอฟจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
พอจะได้ช่วยแรงแล้วก็จะได้อยู่กับหลาน
อยู่กับตากระทวดจะได้ไม่ห่างกันครับ
จ้ะเอาขอให้ผ่านวิกฤตไปได้นะครับ
คุณผู้ชมครับหัวใจของนักสู้ยิ่งสู้ยิ่งแกร่ง
และเมื่อไม่ท้อกลับยิ่งเปลี่ยนพลัง
ดูจากตายายคู่นี้นะครับกลางวันหรือกลางคืน
ไม่เคยเป็นอุปสรรคของการทำมาหากินทำงานเพื่อครอบครัว
ช่วงหน้าเรามาลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของตาเอฟจากจังหวัดร้อยเอ็ด
ได้พิธีโจทย์ให้ถูกต้องทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ส้มตำไทยส้มตำปูอย่างละหกจาน
ภายในเวลาสามนาที